วันนี้เรามาติดตามเรื่องนี้ก่อนคุณ
เขาบอกเป็นการทะเลาะกันที่เงียบที่สุด

เพราะว่ามีผู้หญิงใบ้และหูหนวกสองคน
ใช้ภาษามือด่าทอกันไปด่าทอกันมา
แต่สุดท้ายเงียบแบบนี้เงียบข้างนอก

ตบตีกันในที่สุดนะฮะลงไม้ลงมือกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนดินสอใจกลางกรุงเทพมนาคม
และสาเหตุที่ตบกันเพราะเรื่องของการนินทากัน

ให้คุณผู้ชมได้ติดตามเหตุการณ์นี้กันด้วยนะครับ

พอพอ โอ้ยพอพอพอพอ

แม้จะไม่มีเสียงกรีดร้องเสียงด่าทอ
แต่เสียงโอ้โหปึกปาบอะไรอย่างนี้
เป็นเสียงเตะเสียงต่อยเสียงตบเนี่ย

ทั้งคู่ใช้ภาษามือคุยกันก่อนเถียงกันก่อนตอนแรกนะครับ
แต่ว่าสงสัยจะตกลงกันไม่ลงตัว

ก่อนที่หญิงใบ้คนใส่เสื้อแขนยาวเริ่มเปิดศึกก่อนนะครับ
เข้าไปกระชากผมสาวใบ้คู่กรณี
จากนั้นก็เตะขึ้นไปนั่งคร่อมร่างจิกผมตบตี
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนเลยนะครับ
ไม่แคร์สายตาผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมา
จนมีพลเมืองดีที่อยู่ระแวกนั้นต้องเข้ามาตะโกนเลย
พอพอหยุดหยุดหยุดนะครับ

เพราะทั้งสองคนคือเป็นใบ้แล้วก็หูหนวกด้วยนะครับ
ก็เลยไม่ได้ยินแต่ก็ตบตีกันต่อนะครับ
ท้ายที่สุดคุณตำรวจสายตรวจต้องเข้ามาประงับเหตุ
จับทั้งสองคนแยกย้ายกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนดินสอเขตพระนครกรุงเทพ
ส่วนสาเหตุของการทะเลาะวิวาดกันครั้งนี้

แต่มีชาวเน็ตบางคนเข้ามาให้ข้อมูลนะครับ

มักมีการตบตีแย่งผู้ชายกันอยู่เสมอ
วิวาดกันในที่สาธารณะถือว่ามีความผิดตามกฎหมาย
อันนี้คนในโลกโซเชียลเขาไปคอมเมนต์นะฮะ ค่ะ
จากที่ทีมข่าวของเราเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ
ก็ทำให้ทราบว่าสาวคนที่ใส่เสื้อแขนยาวเนี่ยนะฮะ
เป็นคนนำคลิปนี้มาโพสต์เอง
ส่วนสาเหตุเป็นเพราะเธอบอกว่า
คู่กรณีอีกคนนะที่ใส่เหมือนเสื้อกล้ามเนี่ยนะฮะ
สายเดี่ยวนี้นะครับชอบนินทาเธอ
ชอบเอาเรื่องของเธอไปบอกเล่าคนอื่นให้ฟังนะฮะ

เคลียร์กันไม่ลงตัวเคลียร์กันไม่รู้เรื่อง
ก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์ที่ใช้ความรุนแรงนี่แหละนะครับ
คลิปนี้ก็สร้างความสนใจแก่ชาวเน็ตเป็นอย่างมาก
เพราะว่าเป็นการตบที่เงียบที่สุด
แต่ยังไงก็ตามมันเป็นเรื่องของความรุนแรงนะครับ
ทีนี้ฮะชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็ต่อว่าผู้ที่นำคลิปนี้มาโพสต์เหมือนกัน
บอกว่าเป็นความรุนแรงแล้วเอาเรื่องของเขาออกมาประจานแบบนี้
การทะเลาะวิวาดกันในที่สาธารณะก็มีความผิดตามกฎหมายด้วยนะครับ
ก็ว่ากันไปตามกฎหมายนะคะ